คุณผู้ชมเคยขับรถตอนกลางคืนดึก
แล้วเวลาขับไปแบบเปลี่ยวไม่ค่อยมีไฟเนี่ย
เคยเห็นอะไรมันวูบวาบเข้ามาที่ห่างตาบ้างไหม
เช่นเห็นคนเดินข้ามถนน

หรือเห็นคนร่างใหญ่กำลังยืนมองเราอยู่อะไรแบบนี้

เป็นเงาคนตัวใหญ่เหมือนถือไม้เท้ายืนอยู่ริมทางเดินเนี่ยค่ะ
ถือไม้เท้าต้องคนแก่แน่แหละ
ไม่รู้แหละแต่เขาดูตัวใหญ่เกินกว่าจะเป็นคน
ถ้าคุณไม่ใช่เด็กยุคแปดศูนย์คุณอาจจะเกิดไม่ทัน

ถูกต้องโอ้โหขนจะหัวลุกก็ตอนที่ได้ยินซาวเนี่ยแหละค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคือมันเป็นช่วงแบบโพลเพลโพลเพล
มันจะมืดก็ยังไม่มืดดีแต่ทางมันเปลี่ยวมาก
แล้วรอบข้างไม่มีใครเลยแต่เนี่ยมีเงาธมึนใหญ่ใหญ่

เขาบอกว่าหลายคนจะบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ใช่ไหม

แต่ผู้ชายเจ้าของคลิปคนนี้บอกว่าไม่เชื่อต้องพิสูจน์

ไป ดูตอนกลางวันแสกสิ

เขาขับไปอีกรอบคุณผู้ชมคราวนี้ไปดูตอนกลางวัน

นี่ค่ะเขาบอกว่าเงาสูงใหญ่เหมือนคนยืนถือไม้เท้าหรือกระบองริมถนน
สุดท้ายแล้วผมมาพิสูจน์ดู
มันคือต้นไม้ที่มีเถาวันกาฝากเกาะอยู่นั่นเอง
แต่เอาจริงลักษณะคือมันค่อนข้าง

เวลาเห็นกลางวันคุณก็จะคิดว่าเออต้นไม้ต้นนี้แปลกดีเนอะมีใครไปตัดแต่งมันหรือเปล่า
แต่เวลาคุณเห็นกลางคืนคุณคิดยังไงอะ

อะไรหรือเปล่า ทานโทษนะคะผีเปรตหรือเปล่า
นี่ขนาดสลัวยังดูแบบธมึนธมึนแบบนี้
เรานึกสภาพสักประมาณตีสองอะคุณขับมาคนเดียวนะแล้วจังหวะที่ไฟหน้ารถเนี่ยมันสาดปุ๊บเข้าไปแล้วเห็นเงาทะมึนใหญ่ๆอยู่แบบเนี้ย
ผู้เท่าเต่า อันนั้นการ์ตูนไหมล่ะ เอาเป็นว่าหลายๆครั้งนะคุณผู้ชม
บางทีเวลาเราขับรถกลางคืนเห็นเงาเห็นแสงมันพาดผ่านสะท้อนออกมา
คือบางทีมันอาจจะเป็นอะไรแบบนี้แหละอาจจะเป็นเสาไฟอาจจะเป็นต้นไม้
หรือว่าอาจจะเป็นนกบินผ่านแมลงบินผ่านอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
เพราะฉะนั้นก็มีสติ ตั้งสติดี ตั้งสติแหละ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันเกิดขึ้นที่ถนนใหญ่
แล้วมีรถสวนไปสวนมาถ้าเราตกใจหักหลบ เป็นอุบัติเหตุได้ นะคะ อันตราย ใช่ค่ะ
เอาเรื่องนี้มาฝากนะคะเน้นคือให้ดูเน้นเรื่องเกี่ยวกับสติที่เราจะต้องตั้ง